ตอนนี้ทุกวันเนี่ยมีแต่คนไลน์มาถามดิฉันค่ะ เหรอฮะ
โควิดตอนนี้เป็นยังไงคือมันมีไลน์ส่งต่ออีมง
เมลเฟซบุ๊คแชร์กันเยอะมากว่าโอ้โหนี่นะ
เดี๋ยวจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มหกร้อยคนตอนนี้แค่ยังไม่แสดงอาการต่างมากมาย

มันมีแบบไลน์แชร์ต่อกันมาหลายคนก็เลยเริ่มไม่แน่ใจค่ะ
ว่าโอ้โหหยุดยาวอยากจะไปเที่ยวปลายปีปลอดภัยไหมยังไง
ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์โควิดนะตอนนี้นะคะ
ติดตามการแถลงข่าวจากสบคแล้วก็ติดตามผ่านทางสื่อหลัก
รวมถึงสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ถึงกับหกร้อยคนหรอก
แต่ห้ามประมาทกาดห้ามตกเด็ดขาด
เพราะเขาบอกว่าช่วงระยะเวลาสำคัญก็คือตั้งแต่วันนี้
จนถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมครับต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับสถานการณ์ในไทยค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อมันเป็นเลขสองหลักติดต่อกันมาเนี่ย
สิบสอง วันแล้วทั้งที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ที่ติดเชื้อในประเทศนะคะ
ซึ่งแน่นอนสิ่งที่ต้องคุมเข้มคือนี่เลยค่ะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ทหารเอ่ยฝ่ายความมั่นคงเอ่ยก็วางกำลังเข้มงวดในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง
อย่างตรงนี้พื้นที่จังหวัดสะแก้วค่ะครับทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการตรวจตรากันอย่างเข้มข้น
เมื่อเช้านี้เองไปเจอเจ้าหน้าที่เอ่อขออภัยไปเจอแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามา
ทางช่องทางธรรมชาติที่แนวชายแดนบ้านโนนหมักมุ่น
ในตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงนะคะจับมาได้หกคน
ทั้งหกคนเป็นชาวเวียดนามค่ะครับในจำนวนนี้มีเด็กอายุประมาณสิบถึงสิบสองขวบ
รวมอยู่ด้วยนะคะหกคนเนี่ยไปนั่งซ่อนตัวอยู่ตรงพุ่มไม้
ไม่มีผู้นำพามานะคะมากันเองหกคนเขาบอกว่าข้ามมาจากเวียดนาม
ลักลอบข้ามแดนผ่านทางกัมพูชาเมื่อ หก ธันวาคม แล้วก็ซ่อนตัวตามชายแดนไทยกัมพูชามาเรื่อยๆ
ลักลอบเข้ามาตั้งใจจะไปทำงานกับญาติที่จังหวัดนนทบุรีค่ะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระที่ติดตัวมาแล้วนะคะไม่มีสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
ก็ต้องนำตัวผู้ถูกจับทั้งหมดไปตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.โคกสูง
ดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็จะต้องส่งให้ตม.สระแก้วต่อไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดยอดฮิตเลยค่ะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยซุ่มตรวจแล้วก็ลาดตระเวนบริเวณช่องทางท่าข้ามธรรมชาติที่บ้านแม่กุหลวงในตำบลแม่กุ
เจอไหมกลางดึกเลยนะถามว่าเจอไหมเจอไหมฮะเจอค่ะ
เนี่ยเดินอยู่เนี่ยเหรอ เดินอยู่เนี่ยค่ะชาวเมียนมาสิบเอ็ดคนนะคะ
ลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรในการเดินทางเข้าประเทศเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเลย ครับ
ก็แน่นอนค่ะต้องส่งตรวจหาโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วก็ต้องนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย ครับ
คือตอนนี้มีรายงานมาเลยนะคะเขาบอกว่าระยะเนี้ยชาวเมียนมาร์เนี่ย
ลักลอบข้ามเข้ามาในประเทศไทยทางฝั่งชายแดนแม่สอดเกือบทุกคืน
ทุกคืนนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เมียนมาร์เนี่ย
โควิดสิบเก้าระบาดเพิ่มมากขึ้น ชาวเมียนมาเองเขาก็เริ่มตื่นกลัวค่ะ ครับ
ก็เลยหนีหนีข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาหางานทำ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็เลยต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว
คือฝั่งเมียนมาร์ตอนนี้ระบาดหนักจริงนะฮะ
แต่ว่าดูเรื่องของด่านพรมแดนของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะถามว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเจ้าหน้าที่ทำงานจริงนะฮะ
แต่ว่าแนวชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
จะเป็นกับเมียนมาร์หรือว่ากัมพูชาเนี่ยมันยาวมาก
นี่เฉพาะด่านพรมแดนธรรมชาติไทยเมียนมาร์นะฮะ
ไล่มาตั้งแต่เหนือเนี่ยฮะลงมาถึงใต้นะครับทุกผู้ชมครับ
กี่จังหวัดนะครับแล้วทีนี้คนที่เข้ามาเนี่ยบางคนก็
ไม่ผ่านด่านตมอย่างถูกต้องใช่ไหมไม่มีเรื่องของเอกสงค์เอกสาร
ก็เลยจะลักลอบผ่านเข้ามาทางด่านพรมแดนธรรมชาติ
ด้วยวิธีการต่างเดินเท้ามั่งนะฮะข้ามแม่น้ำบ้างอะไรก็ว่ากันไป
หมอแหลปแพนด้าก็คือนายภาคภูมิเดชหัสดินเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะฮะ
ได้เผยแพร่รูปคนกลุ่มหนึ่งถือข้าวของกำลังเดินทางข้ามแหล่งน้ำ
แล้วก็มีพวกกระสอบทรายวางกั้นลำคลองเล็กอยู่
ตรงนี้บอกว่าคือด่านถาวรบ้านแหลมตะบนเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อน
จังหวัดจันทบุรี อยู่หลังตลาดผลไม้ ก็เลยขอฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ดูแลหน่อย อืมค่ะ
เนื่องจากเส้นทางนี้เนี่ยเดินเข้าออกกันแบบง่ายเหลือเกิน
มากันเยอะมากแต่ละวันเข้ามาในไทยเนี่ยเหมือนกับกองทัพมดเลยทีเดียว
ใครเห็นก็ตกใจ ก็มันดูข้ามกันมาง่ายง่ายแบบนี้เลยอะ
เอาแค่นี้ก็มาได้แล้วหรือนี่ฮะ แต่หลังจากนั้นก็มีการแจ้งบอกว่าโอ้โหมันภาพเก่าหรือเปล่าค่ะ
บอกว่าซ้ายมือเนี่ยคือภาพล่าสุดนะฮะขวามือก็คือภาพที่บอกนะครับ
ว่าเข้ามาแบบนี้ซึ่งความจริงแล้วเป็นภาพเดียวกันเปรียบเทียบแล้วจากใบไม้
ภาพที่บอกว่ามีคนเดินเนี่ยคือวันพุธที่ผ่านมานะฮะใบไม้
ยังแห้งแบบนี้อยู่เลยวงเอาไว้สามใบแบบเนี้ย นะ ยังไม่ร่วงเลยใช่ไหม
มีใบเขียวก็มีนะส่วนภาพอีกภาพหนึ่งก็คือภาพที่มีคนส่งมาให้บอกว่า
มันช่วงปัจจุบันจริงไม่ใช่ภาพเก่าแต่เอาละก็ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ตรวจสอบ
ดูข้อมูลกันต่อไปนะครับแต่ ว่าพลเรือตรีอภิรักษ์ กลิ่นมนนะครับ ค่ะ
ท่านเป็นเสนาธิการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด
ไปกับฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด้วย
ก็ไปตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะครับก็พบว่าตรงจุดตามภาพเนี่ย
มีฝ่ายกระสอบทรายกั้นเอาไว้เพื่อชะลอน้ำ ที่จะ พาดข้ามเชื่อมต่อชายแดน
เนี่ยทหารยืนยันว่าเป็นภาพเก่านะครับ คือทีเนี้ยพอมีการประกาศปิดด่าน
เขาก็ขาดแคลนเรื่องอาหารกับเครื่องอุปโภคบริโภค

โดยราชการของกัมพูชาตอนนั้นเจรจาขอให้ผ่อนผันให้ชาวบ้าน
ข้ามมาซื้ออาหารในตลาดบ้านแหลมได้
โดยจำกัดให้เข้ามาเพียงแค่ซื้ออาหารตามหลักมนุษยธรรม
ก็เลยอนุโลมให้ข้ามเข้ามาซื้ออาหารกันได้
แต่หลังจากมีการประกาศให้ด่านเปิดรถยนต์เข้าออกได้คนเดินทางเข้าออกได้
ตอนนี้ปิดกั้นห้ามผ่านไปแล้ว ไม่ให้ผ่านแล้วตรงเนี้ย ค่ะ
เมื่อก่อนตอนปิดด่านเนี่ยก็อนุโลมเข้ามาซื้อของแล้วออกไป
แต่ตอนนี้เขาเปิดด่านปกติคุณเข้ามาคุณต้องผ่านด่านปกติ
ตรงนี้ทหารยืนยันว่าปิดแล้วนะฮะภาพที่ลงเป็นภาพเก่านะครับ
แล้วก็ภาพที่โพสต์เนี่ยทาง เสนาธิการกองกำลังป้องกันชายแดน
กระสอบทรายเก่าแล้วมีลวดหนามขึงทั้งสรรฝ่ายแล้วก็แนวชายฝั่ง
การโพสต์แบบนี้ทางทหารก็ฝากเตือนว่าอาจทำให้เกิดความเสียหาย
กับเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะแล้วก็ความเชื่อมั่นได้นะ
ขอยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแนวชายแดนพรมแดนต่างเนี่ย
เข้มงวดร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้ผู้ที่ติดต่อหรือว่ารับข้อมูลข่าวสารต่าง
พิจารณาแล้วอย่าตื่นตระหนกด้วยนะครับ
ทางตมก็บอกนะครับพันธุ์ตำรวจเอกพักขพงศ์สายอุบลรองภูมิครับการ
ตรวจคนเข้าเมือง ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
บอกว่าก็ต้องขอบคุณความห่วงใยของประชาชนที่แจ้งเบาะแสกัน
แต่ไม่ต้องกังวลใจทุกหน่วยงานความมั่นคงและด้านสาธารณสุขของไทย
ได้ช่วยกันดูแลเรื่องของโควิดสิบเก้าแล้วก็ป้องกันอย่างเต็มที่
ยืนยันว่าในภาพที่เผยแพร่นั้นเป็นภาพเก่า
แล้วก็ได้สั่งให้หน่วยงานในสังกัดเข้มงวดกวดขัน
ร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบช่องทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในประเทศอย่างสูงสุดนะฮะ

ว่าเป็นโควิดสิบเก้าใช่ไหมคะตอนแรกทางเชียงใหม่เองเขาบอกเขาก็มั่นใจนะ
ครับล่าสุดกระทบแล้วจริงๆนะคะเชียงใหม่ที่ม่อนแจ่มม่อนแจ่มนี่เป็นหนึ่งในที่พักที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเนี่ย
ช่วงปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยคือเขาจองกันล่วงหน้าถูกไหมคะที่ม่อนแจ่มล่าสุดนี่โทรไปแคนเซิลกันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
นายบุญยฤทธิ์นิบวนิชปลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบที่พักบนดอยม่อนแจ่มเลยค่ะ
ก็ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย
คือหยุดยาวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่ไปท่องเที่ยวดอยม่อนแจ่มจนที่พักเกือบเต็ม
ผู้ประกอบการที่พักก็มีการนำหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้นักท่องเที่ยวใช้กันฟรีเลยนะคะ
ทีนี้พอมีการพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยสายแทบไหม้ค่ะ
โทรมายกเลิกห้องพักเต็มไปหมดเลย
แล้วนะในช่วงเทศกาลปีใหม่
นี่ฮะทางด้านอ่านี่ไงเขาจดเอาไว้นี่เห็นไหม
ใช่ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยต้องมีหนังสือด่วนที่สุด
ถึงหัวหน้าสำนักงานประสานงานกลางสบคเลยนะคะ

สร้างความรับรู้และเข้าใจกับประชาชนว่า
การเดินทางเข้าไปที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเดินทางกลับจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วันตามกระแสข่าวลือ
บางคนบอกโอ๊ยอย่าไปเลยเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย

กว่าจะเที่ยวยังไงล่ะจองไว้สามคืนอย่างนี้
ปฏิบัติตามเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

กลัวเรื่องของต้องกักตัวสิบสี่วันตรวจโควิดหรืออะไรยังไง
มันมีมากกว่านั้นก็คือหลายคนเนี่ย
ตอนที่ออกไปก็ออกแบบไม่ถูกต้อง
ตอนกลับเข้ามาก็กลัวว่าจะมีความผิดเพิ่มเติม

เอาดูง่ายอย่างวันนี้ที่เชียงรายนะครับ
มีคนไทยที่ติดอยู่ที่เมียนมาร์เนี่ย

เพราะที่นั่นก็ระบาดหนักเหลือเกินเนี่ยนะตอนนี้นะ
วันนี้เข้ามาหนึ่งร้อยสี่คนนะครับ

อันนี้ผ่านด่านเข้ามาแบบปกตินะ
ต้องกักตรงกักตัวตรวจโควิดเรียบร้อย
แต่ถ้าแยกตามเรื่องของเอกสารนะ
เอกสารในการเดินทางเข้าออกประเทศ

โอ๊ย น้อยเหลือเกิน
ออกไปแบบผิดกฎหมายแล้วก็เข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะ
เก้าสิบเจ็ดคนนะฮะ ค่ะ

เราเอาช่องทางธรรมชาตินี่แหละ

ออกไปแบบผิดเข้ามาก็แบบไม่มีเอกสารอะไรเดี๋ยวถูกปรับ

คนไทยที่เดินทางมาวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ล้วนแต่เป็นผู้ที่ลงทะเบียนยื่นความประสงค์

ก็ต้องมีการตรวจก่อนที่โรงพยาบาลท่าขี้เหล็กนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะคนที่ผิดกฎหมายนะที่ออกไปอย่างผิดกฎหมาย
แล้วเข้ามาก็ถือว่าก็คุณก็ทำผิดไม่ผ่านด่านอย่างถูกต้องนะครับ
ก็เสียค่าปรับสามแสนจัดนะฮะหรือว่าเกือบ เจ็ดพัน บาทไทยนะครับ
แล้วตอนนี้ก็เอาไปกักตัวสิบสี่วันเรียบร้อยแล้วนะครับ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับ
บอกว่าเขาเดินทางไปที่เมียนมาเนี่ยเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา

แต่พอสถานการณ์ที่เมียนมาเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
โควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ยโอ้โหจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเหลือเกินเนี่ยนะครับ
ตัดสินใจต้องการเดินทางกลับประเทศ
เพราะกลัวว่าหากมีการระบาดของโควิดสิบเก้า
ในประเทศเพื่อนบ้านหนักมากขึ้นเรื่อย
แล้วตัวเองติดเชื้อการรักษาที่นั่น
อาจจะไม่ดีเท่ากับการกลับมารักษาที่บ้านเราเอง
อีกวันหนึ่งเขาก็ไปตรวจโรคเสร็จ
แล้วก็เอาเอกสารไปที่ตม.
พอเมาเสร็จอีกวันหนึ่งเขาก็พาไปที่ศาล

ต้องกักตัวก่อนไหม
ไม่รู้ว่าต้องกักตัวคนแต่ผมมากักตัวแล้วนะ

กัดตัวเองรู้ตัวเองว่ากัดตัวเองไง
คือก่อนที่จะไปตรวจโรคไม่ได้กักในสถานที่ของรัฐที่นู่นใช่ไหมครับ ไม่
กัดที่บ้านที่ที่ทำงาน

ตรวจเสร็จแล้วก็จะทำขั้นตอนของเขา
ทำไงได้ก็ผิดกฎหมายก็ต้องเสียอยู่แล้ว

ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาโดนคดีเยอะกว่านี้ เสียค่าปรับให้เขาดีกว่า สถานการณ์ที่นู่นตอนนี้ก็ยังมี รายชื่อผู้ติดเชื้อทุกวันค่ะ
ก็มีรักษาหายบ้างแล้วก็ส่วนมากที่นู่นเขาก็ควบคุมดีเหมือนกัน
เพราะว่าแต่ละบ้านก็จะปิดปิดหมู่บ้านเลยค่ะ
เหมือนแบบใครเป็นอยู่หมู่บ้านอื่นเขาจะไม่ให้เข้ามา
ต้องให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยที่ไปทำแค่งานที่ผับอะไรพวกนี้นะคะ
ก็ยังมีคนไทยที่มีครอบครัวอยู่ที่โน่นนะคะเหมือนเหมือนเหมือนกับพี่จะเป็นคุณแม่แม่จะอยู่ที่โน่นค่ะ ใช่เป็นคนที่โน่นแล้วก็ส่วนพ่อเป็นคนไทยก็เลยถือสัญชาติไทย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับ
ในตาลทูเลเลขานุการผู้ราชการจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมาเนี่ยได้
จัดพื้นที่สำหรับการกักตัวไว้หลายแห่งแล้วเข้มงวดกวดขันคนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่
ขึ้นแล้วนะฮะ
ก็ตอนนี้ เพิ่มอีกหลายๆที่นะครับ คนที่เข้ามาที่ จังหวัดอื่นก็ มา ที่ ท่าขี้เหล็ก ก็ต้องกักตัวครับแล้วก็ตรวจโควิดที่เหลือนะครับถ้าคนที่มีโควิดก็ห้ามเข้าครับ
คนที่เดินทางกลับเข้ามาวันนี้ก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะฮะ

ที่ประสงค์จะเดินทางกลับเข้ามาหลังจากนี้ไปก็เหมือนกันฮะ
ก็ต้องใช้การกักตัว สิบสี่ วันเหมือนกันตรวจหาโควิดสิบเก้าให้เรียบร้อยก่อน

ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ยนะคะ
เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีกสิบเอ็ดรายค่ะ ครับ

ซึ่งทั้งหมดเดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ได้เข้าพักในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้แล้วด้วยค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเปิดเผยนะคะว่า
ถ้าเอาสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมาร์เนี่ย

เป็นการลักลอบผ่านเข้ามาเส้นทางธรรมชาติ สิบเจ็ด ราย
ตรวจพบในสถานกักกัน สามสิบ ราย

เฉพาะที่เชียงรายเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมสามสิบเจ็ดรายนะคะ
นายแพทย์ธีระวรธนารัฐคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะบอกว่า
สถานการณ์โควิดในไทยยังน่าเป็นห่วงนะ
เพราะยอดผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้น
ติดเชื้อในประเทศก็เพิ่มขึ้น
จากนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย
คือช่วงเวลาที่คนไทยต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต

แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมทางกาย
ถ้าใครที่มีอาการไม่สบาย

คัดจมูกน้ำมูกไหลดมไม่ได้กลิ่น

เพื่อเราทุกคนจะได้มีปีใหม่ที่ปลอดภัย

ส่วนสถานการณ์โควิดทั่วโลกนะคะ

ผู้ป่วยรายใหม่วันเดียวทะลุหนึ่งล้านคน

ณวันนี้เจ็ดสิบล้านคนแล้วนะคะ

หลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศ